ที่เราเป็นห่วงแล้วเราก็ขึ้นบาร์ด้านข้างไว้
ให้คุณผู้ชมติดตามสถานการณ์ได้ตลอด

กรุงเทพและปริมณฑลมีพื้นที่เสี่ยงอยู่ สิบห้า จุดด้วยกัน
วันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล สิบสองนาฬิกาค่ะ เป็นข้อมูลล่าสุดนะคะ
ปริมาณฝุ่นละออง สองจุดห้า ตรวจวัดระหว่าง สี่สิบถึงแปดสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
เกินมาตรฐานอยู่ทั้งหมด สิบห้า สถานีจากทั้งหมด สี่สิบแปด สถานี
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีอยู่สิบจุดนะคะที่พื้นที่มีความอันตราย
แขวงฮีรัญรูจี เขตธนบุรี ริมถนนกาญจนาภิเษกเขตบางขุนเทียน
แขวงคลองจันทร์เขตบางกะปิแขวงดินแดงเขตดินแดง
แขวงช่องนนทรีเขตยานาวาและริมถนนพระรามสี่เขตปทุมวัน
ตอนนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะมีอยู่สิบจุดที่ยังน่าเป็นห่วง
ส่วนปริมณฑลมีจุดไหนบ้างค่ะตำบลบางกรวยอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ตำบลทรงขนองและตำบลตลาดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรประการตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบน
จังหวัดสมุทรสาครค่ะและจากเรื่องนี้นะคะนายประลองดำรงไทย
ธิบดีกรมควบคุมมลพิษบอกว่าหลังจากนี้สถานการณ์ฝุ่นละออง
คือจะดีขึ้นทำไมถึงดีขึ้นเพราะว่าหนึ่งก็คือวันนี้
ถึงสามตุลาคมจะมีฝนตกลงมาในภาคไทยตอนบนซึ่งจะมีส่วนช่วยทำให้
สะสมของฝุ่นละอองในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลมันลดลง
แต่จะหายไปเลยไหมไม่ค่ะฝุ่นละอองดังกล่าวจะกลับมาอีก
ธันวาคมถึงมกราคมพร้อมดำเนินมาตรการตามแผนปฏิบัติการ
ขับเคลื่อนวาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง
จะไม่เหมือนกับปีที่ผ่านมาเพราะว่าปีที่ผ่านมาพอเกิดเนี่ย
ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะแต่ท่านบอกว่าปีนี้เป็นวาระแห่งชาติแล้ว
ทำรวดเร็วแน่นอนค่ะฟังเสียงท่านหน่อยค่ะ
ช่วงนี้ ทางกรมควบคุมมลพิษก็นำ เสนอมาตรการจากการที่ประชุมกับท่านนายกได้สั่งการมา
แล้วก็มีท่านรัฐมนตรี สามสี่ กระทรวงที่ท่านให้ข้อเสนอแนะ
ทางกรมเองก็รวบรวมแล้วก็นำเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่หนึ่ง
พอมาตรการออกมาปุ๊บเราก็จะนำมาตรการต่างๆเนี่ยมาให้หน่วยงานต่างๆนำไปปฏิบัติ
อย่างเช่น กระทรวงคมนาคม ข้าก็ต้องดูรถเรื่องรถรถใหญ่นะครับรถบรรทุกซึ่ง
ซึ่งท่านใช้กฎหมายท่านกำกับอยู่
โดยทางกรมควบคุมมลพิษเราจะไปร่วมกันในเรื่องการตรวจจับควันดำนะครับ
แล้วก็เรื่องกรทมก็คงจะต้องทำโซนนิ่งพื้นที่นะครับ
เวลาจริงแล้วรถบรรทุก เขาจะมีเวลาไม่ให้เข้า
แต่ว่าทุกวันนี้เนื่องจากว่าเร่งรัดการก่อสร้าง
เรื่องของทางรถไฟฟ้านะครับมันก็จะมีการผ่อนผัน
แต่ถ้าถึงเวลาจริงเนี่ยท่านนายกเมื่อวานก็พูดแล้วว่า
ต้องให้เด็ดขาดในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
นอกจากนี้นะคะท่านอธิบดีได้เตือนประชาชนที่มีกลุ่มเสี่ยงค่ะ
ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงตั้งคันผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัว
เลี่ยงการทำกิจกรรมหรือออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะ
ถ้าจำเป็นจริงค่ะต้องออกจากบ้านเป็นเวลานาน
ยืนรอรถเมย์แบบนี้เนี่ยนะคะสวมหน้ากากอนามัย
ป้องกันฝุ่นละอองขณะเดียวกันอย่าตื่นตระหนกจนมากเกินไป
แค่ระวังตัวเองเท่านั้นนะคะนอกจากนี้ค่ะพื้นที่กรุงเทพ
มหานครนะคะเตรียมมาตรการเบื้องต้นไว้แล้ว
เน้นบริเวณที่มีประชาชนเป็นจำนวนมากนะคะ
กรุงเทพมหานครบอกว่าจะเตรียมติดตั้ง
ระบบจะทำงานด้วยการใช้หลักการดึงอากาศจากรอบตัวของเครื่อง
เพื่อที่จะมากรองฝุ่นสองขั้นตอนด้วยกัน
แล้วก็จะปล่อยอากาศบริสุทธิ์ออกมาจากด้านบน
ซึ่งมีอัตราการสร้างอากาศบริสุทธิ์ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ลูกบาศก์เมตร
ต่อชั่วโมงหรือครอบคลุมพื้นที่ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตรนะคะ
นี่เป็นพื้นที่จุดแรกที่ทางกรุงเทพมหานคร
จะเร่งมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องฟอกอากาศนะคะ
อย่างไรก็ตามผลการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ออกมาแล้วเหมือนกัน
คือถือว่าเป็นปัญหาระดับชาตินะคะ
ล่าสุดคุณนุ้ยสุจิราดารานักแสดงชื่อดังเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องนะ

ช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแบบยั่งยืนได้ไหม

เพื่ออนาคตของลูกหลานแล้วก็เด็กนะ ใช่ค่ะ